แต่อันนี้ไปมุดเข้าใต้ท้องรถที่มีคนนั่งอยู่ในรถ
และรถไม่ได้จอดที่อู่แต่จอดอยู่ลานจอดรถโรงแรม

แล้วคือเจ้าของรถที่เขานั่งอยู่ในรถเขาช็อกมากทำอะไรไม่ถูกเขาก็นั่งอยู่นิ่งแล้วดูพฤติกรรม

ผู้ชายคนนี้มุดหนีออกมาแทบไม่ทันแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
เขาบอกว่าลักษณะเนี่ยน่าจะมาตัดสายเบรกเขาค่ะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมทุกอย่างผู้ชายคนนี้
เดินลงจากรถมอเตอร์ไซค์ก็ตรงรี่มาที่ลานจอดรถเลยนะคะ
แล้วก็มุดเข้าไปที่รถของผู้เสียหายที่เขานั่งอยู่ในรถแบบไม่ได้ติดเครื่องยนต์
สงสัยผู้ชายคนนี้คงจะไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในรถ ครับ
ทำอะไรแหละแล้วก่อนที่จะมุดออกมาเราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่นะคะไปเจอกับผู้เสียหายค่ะเธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานสดสดร้อนๆเลยนะ
วันนั้นเนี่ยเธอพาลูกสาววัยสี่ขวบกับขวบครึ่ง
พร้อมกับพ่อแม่และยายรวมกันทั้งหมดหกชีวิตไปเที่ยวพัทยา
จอดรถไว้ที่ลานจอดรถโรงแรมแล้วแยกย้ายขึ้นห้องพัก
ทีนี้เธอสั่งของจากร้านสะดวกซื้อไง
เธอก็เลยจะลงมารอแต่ไม่ได้รอที่ล็อบบี้
ไปนั่งรอในรถของตัวเองแต่ไม่ได้สตาร์ทรถค่ะ
สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็เดินปรีเข้ามาเลยนะ
คือไม่ได้มีการเล็งว่าเอ๊ะรถคันไหนดี
คือตรงรี่มาที่รถของเธอเลยค่ะ
เดินวนรอบนึงแล้วมุดเข้าไปใต้ท้องรถ
ลักษณะเธอบอกว่าเหมือนจะพยายามงัดแงะอะไรสักอย่าง
เธอก็นั่งนิ่งด้วยความกลัวเพราะไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร

เดินวนรอบรถอีกแล้วมุดลงไปงัดแงะอีกรอบนึง
คราวนี้เธอตัดสินใจสตาร์ทรถเลยค่ะ
แล้วก็ขับไปยังจุดที่รอปภอยู่
ผู้ชายคนนั้นก็ตกใจรีบมุดออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

ดูจากกล้องวงจรปิดแล้วเธอมองว่าผู้ชายคนนี้
คงไม่ได้มาหาเหยื่อที่ลานจอดรถโรงแรม
แต่น่าจะเจาะจงมาที่เธอโดยตรง
คิดว่าอาจจะสะกดรอยตามเธอมาจากบ้านพักตั้งแต่กรุงเทพแล้ว
แล้วมาจอดรถเพราะว่าดูลักษณะการก่อเหตุเนี่ย
คือเดินตรงรี่มาที่รถของเธอแบบไม่ลังเลเลยค่ะ

เธอมีคู่กรณีที่กำลังมีคดีฟ้องร้องกันอยู่
ซึ่งมูลค่าความเสียหายกว่าพันล้านบาท
เชื่อว่าคู่กรณีเนี่ยน่าจะจ้างวานให้มา

หรืออาจจะมาตัดสายเบรกเพื่อให้เกิดอุบัติเหตุก็ได้

เพราะว่าคดีฟ้องร้องมันเกิดขึ้นมาประมาณปีกว่าแล้ว
แล้วเมื่อสิบสองเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย

มาติดใต้ท้องรถเธอ
แล้วก็จ้างวานคนสะกดรอยตามด้วยค่ะ
แรกก็คือจะเป็นการติด จี พี เอส ค่ะ ครั้งที่ใช่ค่ะ ครั้งที่สองจะเป็นส่งคนมาดูตามหน้าโครงการหมู่บ้าน ตามหน้าโรงเรียนลูก ค่ะ ใช่ค่ะ ตามตามชีวิตประจำวันเรา หรือบางครั้งเรารู้สึกเหมือนว่ามีคนขับรถตามเราด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะอย่างครั้งล่าสุดนี้ก็คือ

อันนี้คือเจตนาคือชัดเจนเลยว่า

คือเขาจงใจฆาตกรรมทั้งครอบครัวหรือเปล่าคะ

คือเพื่อที่จะไม่ให้เสียทรัพย์สินในส่วนที่เขาจะต้อง ฟ้องร้องอยู่ใช่ค่ะ
เบื้องต้นผู้เสียหายไปแจ้งความสพเมืองพัทยาแล้วนะคะ
ตามตัวผู้ชายคนนี้ที่เห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย
มาสอบสวนแล้วก็ต้องขยายผลต่อด้วยว่า